ปกติแล้วนะคะเรานำเสนอข่าวงู

ใช่ค่ะแต่วันนี้กู้ภัยบอกพักก่อน

เพราะว่ารังแตนมันเยอะมากเลย

ลูกเด็กเล็กแดงโดนพึ่งขออภัยนะคะโดนแตนต่อยไป
เดี๋ยวจะปวดแสบปวดร้อนจะเขาเรียกว่าอะไรนะ

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดนครนายกเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยนะคะ
เขาแวะไปทานข้าวที่ริมข้างทางบริเวณหน้าโรงเรียนวัดกุดีเตี้ย
มีแม่ค้ามาขอคำปรึกษา
เมื่อวานนี้มีฝูงแตนแตกรังแล้วก็มาต่อยทำร้ายนักเรียนในโรงเรียน
เด็กที่เป็นเด็กโตแล้วเขาก็วิ่งหนีได้ทัน
แต่เด็กอนุบาลค่ะมีอยู่คนหนึ่งวิ่งหนีไม่ทัน
ถูกฝูงแตนต่อยแล้วมีอาการแพ้ด้วยผื่นขึ้นทั้งตัวเลย
อาการก็คือหน้าบวมไปฟังเสียงแม่ค้ากันก่อนค่ะ
ต่อยนี่มันโดนกี่คนนะฮะ ส่วนมากเด็กโตมันโดนไม่เต็มที่วิ่งหนีได้
อันนี้เด็กน้อยอนุบาลค่ะอนุบาลหนีไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
เด็กมันอ้วนใหญ่อะ แล้วเป็นไงบ้างเด็กเด็กเป็นไงบ้างฮะ
แพ้ค่ะผื่นเต็มตัวเลยค่ะ โดนต่อยเยอะไหมฮะกี่คนนะตอนนี้
คนนี้ก็มีเด็กคนโตไม่เท่าไรมีแต่เด็กเล็กคนเดียว
ต้องชื่นชมนักข่าวด้วยนะหลังจากที่แม่ค้ามาปรึกษา
ประสานงานต่อให้ประสานงานต่อให้กับกู้ภัยนะคะ
อกจากนี้ผู้สื่อข่าวคนนี้ไปที่โรงเรียนเลยไปดูซิ
ว่าเป็นยังไงอยากไปคุยกับคุณครูคุณครูชื่อว่าคุณครู
นัทธริกาคำเงินเป็นครูสอนอนุบาลสองค่ะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณครูเล่าว่าจุดต่างทั่วโรงเรียนเลย
มันมีแตนมาทำรังมากกว่าสิบรังปกติแล้วคุณครูก็รู้นะ
แตนอะมันจะไม่ต่อยใครหรอกจะมีบ้างก็ตอนที่นักเรียน
เตะฟุตบอลไปถูกรังของมันฟังเสียงคุณครูค่ะ
แรกมันก็ไม่เยอะขนาดนี้มันเพิ่งเพิ่งมาขยายพันธุ
ทีแรกมันก็มีแค่รังสองรังแล้วก็เออถ้าเราไม่ทำอะไร
มันก็คงจะไม่มีอันตรายกับเด็กแต่มันแต่นะยิ่งนับวัน
มันยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะตอนแรกแรกมันก็แค่มีแค่รังสองรังอะ
แต่นี่มันไม่รู้มาจากไหนอะค่ะ สุดท้ายค่ะก็ต้องประสานไปที่อาสากู้ภัยสว่าง
ระยะบ้านนานะคะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีค่ะ
กู้ภัยมาแล้วจ้าทำลายรังแตในพื้นที่ไปให้หมดนะ
ทำให้คุณครูผู้ปกครองนักเรียนตอนนี้อุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะคะสำหรับผู้สื่อข่าวประจำของเรา